ครับ
ถูกหวย นะ ด้วยพรด้วยบาร
มีปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่นี้
ให้ช่วยโยมเนาะ อะมอบหน้าที่ ฟักทองนี่ที่ต้องถวายแบบนี้เพราะว่าเขาเรียกว่าซ้อนเงินซ้อนทอง

สำคัญคืออะไร คือการไหว้ปู่พรหมเมธ
โยมเห็นข้างล่างไหมด้านล่าง เขาถวายน้ำแดงเลือกโยม
แต่ถ้าโยมเคารพสถานที่ โยมให้เกียรติสถานที่
โยมจะรวยรวยเร็ว ปี เลิก เขาเรียกว่า
การคิดตามโสรส มันตกเป็นกำลังวันทั้งเจ็ด
อย่าลืมสัญญาที่ว่ากันไว้ โอเค
ออกแปดเก้าสองอะ หวยลาวหวยฮานอยวะ ออกศูนย์ห้า อืม
ฮานอย หวยลาวก็ ของลาวไอ้นี่ เก้าหกห้ากับแปดเก้า